ไปดูเจ้าหน้าที่ของบริษัทไฟแนนซ์ไปตามยึดรถของชาวบ้านที่จังหวัดกระบี่เป็นรถกระบะ
นี่ฮะคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเป็นสิบ แต่เขาก็ค้างค่างวดไว้เยอะนะห้าแสนอะ
ค่ะ เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนครับ
การเร่งดีๆนะเร่งดีๆเป็นพนักงานไหม เร่งดีๆ พวกมันมีการศึกษาเหมือนกัน ไปคุยนะว่าว่าไปนะ ใช่ช่วยไปน้อง
ขึ้นมาเลย ได้แต่ไม่คุยได้เดี๋ยวผมเจ๊ไว้เดี๋ยวคุยกันนี่มาคุย

มีการล็อกคอด้วยแล้วก็เจ้าของรถกระบะ ก็พยายามที่จะป้องกันขัดขืนนะ
ทางกลุ่มชายพวกนี้ก็ไปดึงกุญแจรถนะครับอ้างว่าเจ้าของรถติดค้างค่างวด
ต้องยึดรถคืนบริษัทก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงเกิดการกระทบกระทั่งกันขึ้น
ขณะเกิดเหตุนะครับก็มีแม่ของเจ้าของรถ มีภรรยาแล้วก็มีลูกวัยขวบเศษอยู่ในรถด้วย
ก็ร้องกันด้วยความตกใจแล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกคลิปเหตุการณ์เอาไว้
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่เป็นเจ้าของรถชื่อว่านายวัชรินเดชศรีอายุสามสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านตะบนเขาเขนอำเภอปลายพระยาจังหวัดกะบี่นะครับ
พาแม่ พาภรรยาแล้วก็ลูกชายวัยขวบเศษจะไปซื้อของที่ห้างในตัวเมืองกระบี่
พอจอดรถจู่มีรถยนต์สี่คันมาล้อมรถของเขาไว้ล้อมหน้าล้อมหลังเลย
แล้วชายชะกันสิบคนนะครับลงมาจากรถอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่บริษัทไฟแนนซ์
จะมายึดรถกระบะที่ค้างค่างวดก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิป
ละมุนวุ่นวายโต้เถียงกันอย่างรุนแรงมีคนเข้ามาล็อกคอเขา
มีคนชกเข้าที่ใบหน้าเขาสองสามครั้งแย่งดึงกุญแจรถเดินหนีออกจากลานจอดรถไป
เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือ
กลุ่มผู้ชายพวกนี้ก็เลยคืนกุญแจรถให้
นี่นะฮะ คือคือลักษณะของการมาเนี่ยมันมันมันผมไม่ทราบว่ามันเป็นใครนะครับว่าว่าเขาเป็นใครว่าลักษณะอย่างนี้คือมันต้องการอะไร ทีนี้นะครับพอสักพักหนึ่งเนี่ยคุณ คุณอะไรนะขู่จังเลยนะขู่จังขู่จังทำไมมามามามาคล้ายๆว่ามากระชากผมเนี่ยว่าให้ไปชกต่อยกับเขาคือลักษณะของการข่มขู่ ว่าว่าผมเนี่ยไปไปขู่ลูกน้องเขาหรือยังไงหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ผมเนี่ยที่ถามไปเนี่ย
ถามเพื่อวัตถุประสงค์ว่าคุณเป็นพนักงานใช่ไหม

กับถ้าเป็นพนักงานจริงเขาก็ต้องมีเอกสารมีอะไร
พวกผมจะขอดูนะครับว่า มันเป็นยังไง
จะได้คุยพูดคุยเจรจากันทีนี้พอผมขึ้นบนรถปุ๊บเนี่ย
เขาก็เข้ามาดึงกุญแจเลยครับผม ดึงกุญแจครับ
ชากกุญแจแล้วก็กระแทกประตูเนี่ยไปติดเสา
ภรรยาของนายวัชรินบอกว่าตอนนั้นตกใจกันมากนะครับ
กลุ่มชายชะกันบุกเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว
พอเห็นว่ารถถูกล้อมหน้าล้อมหลังก็เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
ไม่ทันตั้งตัวค่ะพี่ตกใจมากเลยค่ะตอนนั้นลูกก็ร้องอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พอมันยังไงคุยกันไม่ลงตัวผู้ชายคนนั้นก็เดินเข้ามา
แล้วก็นั่นเลยค่ะกรูกันเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาล็อกคอพี่เขาแล้วก็หนูก็ตกใจมาก
ก็ยังดีที่ว่าตั้งสติได้ทันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หยิบกล้องมาถ่ายอย่างเงี้ยค่ะ
นายวัชลินเจ้าของรถกระบะเขาก็ยอมรับว่าเขาค้างค่างวดรถไว้ห้าแสนบาทนะ
สารมีคำสั่งให้ชำระยอดเงินที่ค้างทั้งหมดหากไม่สามารถชำระได้
เพราะว่าเขาต้องใช้รถในการทำมาหากินรับปากว่าจะเร่งหาเงินมาจ่ายค่างวดให้ครบ
ภายในสามเดือนตอนนี้ก็ได้เงินใกล้ครบห้าแสนบาทที่ค้างไว้แล้ว
แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองกระบี่
เขาบอกว่าถ้าไฟแนนซ์จะยึดรถจริงก็เอาเอกสงค์เอกสารมาคุยกันให้ถูกต้อง
ไม่ใช่มายึดด้วยวิธีการแบบนี้อันนี้เขายอมไม่ได้